คุณผู้ชมไปที่พัทธลุงครับตำรวจสนที่กำลังไล่ล่าทหารพรานคนนี้
คลั่งยิงพ่อตัวเองแท้

มีปัญหาอะไรกับคุณพ่อหรือเปล่าคุณผู้ชม
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสภควนขนุนครับ
ไปตรวจสอบเหตุที่บ้านหลังนี้ครับ
ชายสูงวัยที่โดนยิงเนี่ยชื่อว่านายบุญธรรมชุมเอียดอายุห้าสิบแปดปี
โดนยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าแผ่นหลังไหล่ขวาไหล่ซ้ายรวมสามแห่ง
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอาการน่าห่วงครับคุณพ่อบุญธรรมเนี่ย
แล้วคนก่อเหตุก็ลูกพ่อบุญธรรมนี่แหละ ชื่อว่านายสรัญยูชุมเอียดอายุ สามสิบสี่ ปี
นายสรรยูเป็นทหารพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
หลังก่อเหตุปุ๊บนี่นะหน้าตาของสรรยูเป็นแบบนี้
สรรยูเนี่ยพกปืนกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่บึ้นหลบหนีหายไปในความมืด
ญาติของพ่อบุญธรรมก็เล่าให้ฟังว่า
บุญธรรมเนี่ยเพิ่งจะเอาหมูเข้าโรงเชือดแล้วก็ขนใส่กระบะขับมาบ้าน

เช้าวันนี้ยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านมาเจอลูกชาย
ลูกชายก็คือสรรยูเดินพกปืนอยู่ที่เอวนะ
จู่ๆชักปึ้งปั้งปั้งปั้งสามนัดยิงใส่พ่อบุญธรรมโดยไม่ทราบสาเหตุ
แต่ที่ผ่านมาสรรยูคนเป็นลูกชายเนี่ย
ชอบทะเลาะกับคนในบ้านคุณผู้ชม

ชาวบ้านแถวนั้นก็เคยโดนสรรยูหาเรื่องมาตลอด
เจออยู่บ่อยละ แล้วสรัญยูเองมีประวัติด้วยนี่สิคุณผู้ชมฮะ
ประวัติเป็นอย่างไรลองฟังญาติของพ่อบุญธรรมเล่าให้ฟังครับ
คือสรรยูคนก่อเหตุนะคุณผู้ชมมีประวัติเสพยา
แล้วก็ชอบขู่คนอื่นด้วยการยิงปืนด้วยนะ
แล้วต่อมาชุดสืบสวนครับไปดูเฟซบุ๊คของสรรยู

เพิ่งจะโพสต์ข้อความล่าสุดเลยหลังเกิดเหตุสดๆร้อน
ในโพสต์ของเขาเขียนไว้ว่ากูสุดทนกูถูกแกล้งต่างๆนานา
บีบกูรวมหัวแกล้งกูจนกูหมดกูขอช่วยใครหาว่ากูคิดไปเอง
แต่กูจ่ายจริงไม่มีใครช่วยแหลงแหลงแบบพูดอะคุณผู้ชม
ชาวใต้อะแหลงแหลงใต้นะ ไม่มีใครช่วยพูดให้กูเลย ครับ
กูไปมอบตัวหัวเช้านี่ไงอีแม่เลวอีน้องชั่ว
ไอ้ตำรวจหน้าบ้านรวมหัวแกล้งยิงขู่มั่งต่างนานา
นี่คือโพสต์ของสรรยูครับ
ทางผู้กำกับการสภ.ควนขนุนครับพันตำรวจเอก
สการิยาบอกว่าชุดสืบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าตัวสรัญยู
เนื่องจากว่าคนร้ายก็มีปืนด้วยหวั่นว่าจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านแถวนั้น